คุณผู้ชมครับน้องผู้หญิงคนหนึ่งเรียนชั้นมสองนะฮะ
ระหว่างทางกลับบ้านขอคุณแม่แวะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ระหว่างซื้อของอยู่เจอผู้ชายคนหนึ่งจับก้นมับเข้าให้
กล้องวงจรปิดจับภาพได้แล้วก็ตามจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้
ถามว่าทำทำไมบอกว่าผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับ
นี่นี่เห็นไหมมือหมับไปแล้วเนี่ย ไปแล้ว อะไรควบคุมอะไรไม่ได้ นะฮะ มาประชิด

ผู้ชายเสื้อสีส้มร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ปากซอยสามัคคี
ถนนติวานนท์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ผู้ชายคนนี้ก็ไปจับก้นน้องผู้หญิงไป
น้องเขากำลังเดินซื้อข้าวซื้อของกันอยู่
พอจับเสร็จปุ๊บเดินออกไปเลยครับนะฮะชาวบ้านก็ช่วยกันจับกลุ่มเอาไว้ได้
เพราะว่าน้องเขาก็อ่าร้องให้คนช่วยขึ้นมาแล้วก็ส่งตัวให้ตำรวจนะฮะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศทราบชื่อภายหลังคือนายปิยพรครับ
ผมก่อเหตุจริงครับจับก้นน้องเขาจริง
เพราะว่าผมควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะฮะ
เห็นแล้วมันขึ้นขึ้นมาหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
แม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่าลูกสาวอายุเพียงสิบสามปี
เรียนชั้นมสองตอนที่ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยลูกเพิ่งจะกลับจากโรงเรียน
แล้วก็มาขออนุญาตไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านกับเพื่อนสองคน
หลังจากนั้นโทรมาแม่แม่มีผู้ชายมาจับก้นหนู
ถูกทำอนาจารย์ก็รีบออกไปหาลูกครับ
แล้วก็พบว่ามีพลเมืองดีช่วยกันจับเอาไว้ให้ได้
คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เขาบอกว่าถือว่าเป็นอันตรายต่อสังคมอย่างมาก
ไม่รู้ป่วยจิตหรือเปล่าถ้าป่วยควรจะรักษา
ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุไปแล้วในข้อหากระทำอนาจารย์
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ